นักร้องเรารู้จักกับพี่ศรี พี่ศรีนี่ก็ถือเป็นนักร้องร้องทุกเรื่อง

หมินกล่าวหาเสรีพิสุทธิ์ คือทนายอนันตชัยชัยเดชทนายความของพลตำรวจเอก
ตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยื่นฟ้องสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ของพี่ศรีเนี่ยหรือนายศรีสุวรรณจัญญาเนี่ย

โดยสารให้เหตุผลว่าพิเคราะห์พยานหลักฐาน
โจทย์นำมาสืบในขั้น ชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเนี่ย
เห็นว่าโจทย์มีพลตำรวจโทจุติธรรมมโนวานิชเนี่ยนะฮะ
ผู้รับมอบอำนาจโจทย์แล้วก็นางทิติมาบุญประเสริฐ
เป็นพยานเบิกความประกอบเอกสารเนี่ย
โดยข้อเท็จจริงจะฟังวันที่ สามถึงห้า สิงหาคม

ก็คือสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย

ร่วมกันให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
หลายสำนักหลังจากจำเลยทั้งสองคนเนี่ยให้สัมภาษณ์
จำเลยทั้งสองได้ยื่นคำร้อง
ต่อคณะกรรมการเพื่อให้ไต่สวนโจทย์

กระทำการทิ้งหินดินร่วงล้ำลำน้ำแควร์น้อย
เกินกว่าแนวเขตที่ดินของตนเนี่ย
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่า
ทำให้เขาเสียหายไง ซึ่งการกล่าวหาในครั้งนั้นน่ะ ค่ะ
เกิดจากการที่จำเลยไม่ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
จึงทำให้โจทย์เนี่ยเขาได้รับความเสียหายจากการกระทำของจำเลย
จึงมีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกและสาม
ให้ประทับฟ้องไว้พิจารณาทั้งนี้มีรายงานว่าศาลนัดสอบคำให้การนะฮะ
กรกฎาคมเนี่ยแหละบ่ายโมงครึ่งพี่ศรี โดนแล้ว อืม

แล้วเล่นกับนี่ก็ ไม่ธรรมดา ไม่ ธรรมดา พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม
ลา
บ
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม
ลา
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เวลา
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เวลา
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า
ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า

ข้าวใส่ไทยสอบกว่าใครใหม่กว่าเดิมค่อยเมื่อล่า